คุณผู้ชมมาดูสรุปภาพรวมกันหน่อยนะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
สรุปภาพรวมทั้งหมดมาแล้วกับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
นายสริตวิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยจากจากการสำรวจแล้วเนี่ยนะคะสรุปออกมาความเสียหายที่เกิดขึ้นมีบ้านเรือนประชาชนพื้นที่การเกษตรแล้วก็สาธารณประโยชน์ถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายทั้งหมด ยี่สิบห้า อำเภอ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตำบล หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด หมู่บ้านนะคะ
ประชาชนได้รับความเดือดร้อน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบสอง ครัวเรือนค่ะ
พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายถูกน้ำท่วมมากถึง หกแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบหก ไร่
สาธารณประโยชน์ถูกน้ำท่วมเสียหายเป็นจำนวนมาก
ถนนเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสองสายสะพานยี่สิบเจ็ดแห่งฝายสามแห่งโรงเรียนเจ็ดสิบสี่แห่ง
มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่ถูกน้ำท่วมอีกสามแห่ง
สถานที่ราชการถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหาย สิบสาม แห่งด้วยกันนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ปพก็ร่วมกับจังหวัดทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จัดเจ้าหน้าที่พร้อมระดมวัสดุอุปกรณ์ยานพาหนะเครื่องจักรกลด้านสาธารณภัย
ไปให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันอยู่
มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำรถบรรทุกเครื่องส่งสูบน้ำระยะไกล
เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ที่น้ำท่วมขัง
แล้วก็ช่วยดูแลเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ประสบภัยนะคะ
ก็จะมีการนำเอาอาหารน้ำดื่มแล้วก็ถุงยำชีพไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัย

มีการจัดเรือท้องแบนเอาไว้ให้บริการขนย้ายสิ่งของ
แล้วก็อำนวยความสะดวกในการเดินทางแก่ประชาชน
เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นด้วย
เขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยสามสัปดาห์ค่ะที่ต้องทนอยู่ในสภาพแบบนี้
คือหลังจากน้ำลดเนี่ยก็ต้องเยียวยาแล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับ
แต่ก็ต้องฝากท่านผู้ว่าด้วยว่า คือต้องไปศึกษาดูแล้วล่ะว่าใช่ค่ะ
ในปีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่อุบลรัชธานี

ใช่แน่นอนว่าเป็นพื้นที่รับน้ำจากทางอีสาน

แต่ทำไมมันถึงท่วมมันถึงขังอะไรขนาดนี้

นะฮะไม่อย่างนั้นมันก็จะวนเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยนะครับ